เอาอีกคนนึงดีกว่า อันนี้ข่าวใหม่ไหมพี่ อีกคนนึง

ไม่น่าจะใช่ใหม่แล้วล่ะเพราะว่าใหม่นี่

นี่ก็ใช้คำบุพบทให้มันชัด
ในเวลาจำกัดแล้วก็จะลบไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็ดูได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
การ์ตูนในโรงภาพยนตร์เรื่องโมอาน่า
จนภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ของวอลดิสนี่ใช่ค่ะ

และโรงหนังไม่อนุญาตอันนี้แน่นอนนะฮะ
เราจะเห็นป้ายเขาบอกตลอดเวลาหรือว่าเป็น
เป็นกราฟิกว่าห้ามมีเสียงด้วย
ห้ามซูมห้ามถ่ายห้ามใช้ห้ามทำซ้ำ

ใบเตยได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมขอโทษทางโรงภาพยนตร์และผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาไปในทางที่ไม่ดี
เพียงแต่ชอบภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องดังกล่าวและขอบคุณทุกคำชี้แนะ
และขอขอบคุณกำลังใจของแฟนคลับด้วย
ขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อตรงนี้สื่อตรงนี้ขอแสดงความขอโทษ
ขอโทษที่ทำให้คนไม่สบายใจขออนุญาตไม่ตอบและสัมภาษณ์สื่อนะคะ
ใบเตยจบลงขอโทษตรงนี้ทำให้ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ
และขอบคุณกำลังใจดีจากแฟนคลับ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาใบเตยก็เหนื่อยเหนื่อย
เพราะว่าทางฝรั่งนี่เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอาหารหลักของเขา ถูกต้อง
เรื่องเป็นความเนี่ยคือเขาเสพเขาเสพเรื่องนี้ ลองจากการผลิตภาพยนตร์ก็เป็นความนี่แหละ

มันเป็นแบบว่าขโมยทางความรู้เขาเรียกว่าอะไร

ใบเตยที่ถ้าพูดกันแฟร์คือเขาก็ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้อะไร เพียงแต่ อืม
แต่นางก็คงแบบไม่ได้ทันคิดว่ามันไม่ควรทำ
อยากให้น้องรถเมย์มีข่าวแบบนี้บ้าง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหนังแล้วโพสต์อย่างนี้เหรอ?

เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะพี่แป๊บนึง แล้วแล้วใบเตยไปดู เขาไม่ได้ใช้กล้องหน้า
หนังเนี่ยเขาเห็นในภาพไหมคะว่าเขาถ่าย

เห็นไง โอ้ถ่ายแล้วเหรอไปดูกับใครอะคะ แต่ก็ยังรู้ ดูกับแมน ไม่ตื่น เออกับแฟนเขา

คือแค่หนูเลื่อนฟีดลงมาแป๊บเดียวก็เด้งเข้ามาอีกแล้ว อ๋อเหรอ

ก็เลยทำให้ขายาวเปล่า